นี้ค่ะพี่ฮายอาภาพรของเราได้แชร์คลิปน่ารักที่ได้พาคุณแม่ไปร่วมทำบุญค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วไม่ได้ไปกันแค่สองคนแม่ลูกนะพาเพื่อนสนิทไปด้วยจ้าคุณผู้ชม

ใช่แล้วค่ะพี่ก้าวอำพรแหวนเพชรและพี่ยิ่งยงยอดบัวงามเพื่อนสนิทสายบุญของเขาก็ร่วมเดินทางไปด้วย
กับแม่ฮายแล้วก็คุณแม่กิมเล้งคุณแม่ของแม่ฮายคุณผู้ชมค่ะไปกันที่วัดมณีวงศ์จังหวัดนครนายก คือเมื่อวานเนี้ยทางวัดเนี่ยเขามีการจัดงานพิธีเททองหล่อพระประธานเพื่อประดิษฐานในอุโบสถวัดมณีวงศ์นี่แหละ
ก็มีเหล่าพุทธศาสนิกชนนะคะเดินทางมาร่วมบุญกันเยอะแยะมากมาย
รวมไปถึงพี่แคนดี้รากแก่นพี่เอพศินก็มาด้วยเหมือนกันนะคะ เรียกว่าอิ่มบุญกันทั่วหน้าสุดๆไปเลย แน่นอนค่ะแม่ฮายของดิฉันไม่ทำให้ผิดหวัง ไม่ได้มีแค่บุญมาฝาก อืม
แต่ยังมีตัวเลขมาฝากอีกด้วยอุ๊ยจะเป็นตัวเลขจากไหนอะไรยังไงไปดูจากคลิปค่ะ
สาธุสาธุสาธุ ถ่ายมาถ่ายมาถ่ายมาถ่ายมาโอ้ย

คันนี้ คันนี้ออกแน่ๆค่ะสองหนึ่งหนึ่งสองค่ะคุณ
ค่ะ จริง คันอื่นเต็มไปหมดไม่เกาะมาเกาะคันเรารอบคันเลยค่ะ จริง
สีเหลืองทองด้วย สีเหลืองทองด้วย อะ
เป็นไงคุณผู้ชมเลขจากป้ายทะเบียนรถของแม่ฮายนี่แหละ

มีหนึ่งสองตัวหรือมันจะเป็นสองสองสองเบิ้ลได้ไหมอะ
เขาก็เลยเชื่อกันว่าเนี่ยนกเนี่ยมาเกาะรอบคันแบบนี้
น่าจะมาให้โชคให้ลาบหรือเปล่า
เดี๋ยวรู้กัน สิบหก สิงหาคมนี้ไม่นานเกินรอว่าจะมาให้โชคจริงๆไหมนะคะ
ขอบคุณแม่ฮายด้วยนะที่น่ารักกับเราตลอดเลย
ฉันชอบตรงที่แบบถ้านกมันเหลืองอย่าเหลืองธรรมดา
เป็นสีเหลืองทองนี่ต้อง เติมความอลัง เข้าไป ใช่ เหลืองทอง เออ แล้ว มันก็มาเกาะอยู่คันเดียวคัน อื่นมีก็ไม่เกาะอะ คุณผู้ชมดู เพิ่มความเปล่งประกายเข้าไป เออ นะคะใช่ นี่แล้วจะบอกว่าแล้วงวดก่อนเลขป้ายทะเบียนรถแม่ฮายออกไปแล้วนะ เอ้า

เพราะว่านกเป็นสี อ่า เหลืองทอง สองหนึ่งหนึ่งสอง ใช่ค่ะ